ทุกผู้ชมครับดูการทำวัดสวดมนต์ของพระที่วัดนี้หน่อย
คือพระหลายรูปบอกไม่ไหวจริงสำรวมไม่ไหวจริง
มีรูปหนึ่งท่านเป็นหมอลำเก่าท่านมาบวช
ทีนี้เวลาทำวัดสวดมนต์บางทีก็จะให้เสียงกระจายทั่ววัดหน่อยต้องใช้ไมค์
เดี๋ยวฟังนะฮะหลวงพี่รูปนี้ที่เป็นหมอลำเก่าเนี่ย
ตอนที่สวดมนต์เนี่ยโอ้โหซุ่มเสียงเป็นยังไง
นี่คือสุดท้ายท่านไม่ไหวบอกคืนใหม่ดีกว่า
สำรวมไม่ไหวจริงนะโย
ทีแรกพระรูปอื่นท่านก็จะถือไมค์กันอยู่
เหมือนกับท่านก็ส่งไมค์ต่อกันไปเรื่อยผลัดกัน
นี่เห็นไหมอันนี้

คือพอไปถึงพระรูปที่มีลูกศรชี้อยู่
คือหลวงพี่เป็นหมอลำเก่าค่ะ
เสียงกล้องกังวานดังฟังชัด

สำรวมไม่ไหวมีคนถ่ายคลิปติ๊กต๊อกเอาไว้ก็เอามาโพสต์เอาไว้นะฮะ

โอ้โหนี่คนดูห้าล้านเจ็ดแล้วนะห้าล้านเจ็ดแล้วนะ
บางท่านบอกหลวงพี่ยังปรับคีย์ไม่ค่อยถูก
สวดมนต์กับคีย์ร้องเพลงหมอลำอาจจะคนละคีย์
แต่เสียงดังกลางวันฟังชัดนั่นแหละ
อนุโมทนาสาธุฮะ
ทำวัดทำวัดกันอยู่สวดมนต์ทำวัดอยู่
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยใคร